แต่ว่าแม่มีซิงเกิ้ลมาจ้า

หลายคนบอกว่าแม่เป็นนักคำนวณตัวเลขแค่เดือนละสองครั้งหรือเปล่า

ยังร้องเพลงอยู่นะจ๊ะเพราะว่ามีซิงเกิ้ลใหม่มาแล้วจ้ะ
ที่ทำกับพี่โน๊ตเชิญยิ้มไปเมื่อปีที่แล้ว

ไม่ต้องงงนะคะคุณผู้ชมเป็นภาษาอีสานภาษาโคราชนะคะ
แปลว่ายุ่งเหรอนะคะเป็นคำถามเหมือนแบบแม่ถามลูกว่าลูกยุ่งเหรอ

เพลงนี้นะคะพี่สู่แม่สู่ของเราเนี่ยตั้งใจแต่งให้นักร้องหนุ่มอินดี้ค่ะ
เพราะว่าเขาแบบว่าตอนนั้นคือไปเจอกันในรายการ
แล้วเป็นแฟนคลับเนี่ยคนนี้บอกมันดังมากนะ

แม่สู่ก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวแม่ยกเพลงนี้ให้เลย
เป็นของขวัญให้บอเบิ้ลในฐานะที่แบบแม่ของบอเบิ้ลชอบมาก
จะได้เป็นกำลังใจให้ด้วยเผื่อแม่จะแบบ
จะได้แบบกลับมามีกำลังใจเหมือนเดิมนะคะ
คุณผู้ชมไปฟังดีกว่านะว่าเพลงนี้มันเพราะขนาดไหนนะคะ
จนนี้จากแม่สุสุนารีราชศรีมาค่ะ
แต่เพลงนี้แม่สุมอบให้กับน้องบอเบิลสามร้อยไป เพราะว่าตอนนั้นน้องบอเบิลเข้ามาออกรายการแล้ว พอดีได้ทราบเรื่องว่าคุณแม่ก็เป็นแฟนคลับของแม่สุแล้วก็ คุณแม่มะเร็ง ระยะสุดท้าย แม่ก็เลย ให้เพลงนี้ไปให้น้องไปทำ เอ็ม วี แล้วก็ไปโพสต์ลง YouTube เพื่อได้สตังค์ให้

ยุ่งเหรอยุ่งงานนี่ลูกอะไรอย่างนี้
งานเยอะเหรออะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ
เป็นเรื่องราวของแม่ที่ที่ร้องถึงลูก

ใช่เนี่ยค่ะตามภาพมิวสิกวิดีโอคือเหมือนแบบ

ก็เลยถามลูกว่าจนนี่ยุ่งอยู่เหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ด้วยความคิดถึงนะมันย้อนไปสมัยที่เราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย

คุณบอเบิ้ลสามร้อยให้คุณแม่แข็งแรงไวนะคะ
เออแล้วยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงของพี่สุนารีด้วยนะคะ